แล้วก็ได้เห็นภาพที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียล
คือเป็นภาพพ่อชราที่ในรถเข็นมีศพลูกชายอยู่

มาถึงที่วัดให้พระช่วยเผาศพให้ ผ้าห่มปิดไว้เนอะ
คือตังค์จะซื้อโรงศพก็ยังไม่มียังไม่ได้ผ่านพิธีการสวดอะไรเลยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะถูกเปิดเผยผ่านทางเพจกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดจังหวัดยโสธร
เขาแชร์เนี่ยเป็นภาพนิ่งนะคะเป็นภาพของ คุณลุงคนหนึ่งคุณลุงคนนี้
เขาเป็นพ่อก็เข็นรถเข็นเข้ามาในวัดนะคะ
แล้วก็ในรถเข็นเนี่ยเป็นศพของลูกชายคุณลุงคืออยากให้วัดช่วยเผาศพให้หน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดทุ่งสว่างชัยภูมิเขตเทศบาลเมืองยโสธรนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งบอกว่ามีลุงเนี่ยเข็นศพมาขอให้วัดช่วยเผา
โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งกับวัดให้ทราบล่วงหน้า
ไม่ได้มีการทำพิธีสวดศพมาก่อน
หรือว่าตายแบบผิดปกติหรืออย่างไรหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะพอมีการไปตรวจสอบก็เจอกับคุณลุงคนนี้
คุณลุงคนนี้คือคุณลุงสมพรมาลาศรีอายุหกสิบห้าปี
ลุงบอกว่าเนี่ยศพนี้เป็นลูกชายของลุงเอง
ชื่อว่าอมรมาลาศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเป็นผ้าห่มผ้าขนหนูสีชมพู

คุณลุงสมพรเล่าให้ฟังบอกว่าลูกลุงมีโรคประจำตัว
ป่วยมานานแล้วจนสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนะคะ
ลูกของคุณลุงเสียชีวิตที่บ้านพัก

ตังค์จะเอาไปทำศพจะไปซื้อโรงศพก็ไม่มี

ลุงเนี่ยหาของเก่าขายได้เงินมาซื้อข้าวประทังชีวิตไปวันหนึ่ง
พอลูกมาตายไปแบบนี้ลุงก็เลยตัดสินใจอุ้มลูก
ใส่รถเข็นที่ลุงไปเก็บของเก่าขายเนี่ยค่ะ
แล้วก็เข็นมาที่วัดอยากให้พระช่วยจัดการศพให้หน่อย
ทีนี้พอทราบเรื่องราวแล้วผู้กำกับสพเมืองยะโสธร
บอกว่าโอ้โหสงสารคุณลุงเหลือเกินเอาอย่างนี้ละกัน
เดี๋ยวจะมอบเงินให้กับทางวัดให้วัดช่วยจัดงานศพให้หนึ่งคืน
ก็คือเมื่อคืนแล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะ
กรกฎาคมจะมีพิธีชาปนกิจ
ส่วนในเพจกู้ภัยเนี่ยนะคะชาวเน็ตหลายคนเลย
พอเขาเห็นการแชร์ภาพเนี่ยก็สงสาร
คือบอกว่าพอเห็นภาพยังไม่ต้องอ่านเรื่องราว
รู้แค่ว่าเป็นพ่อเข็นศพลูกมา
ให้พระช่วยจัดการประกอบพิธีทางศาสนาให้ก็สงสารแล้ว
คนบริจาคเงินช่วยเหลือคุณลุงมาเยอะเลยนะคะ
แอดมินเนี่ยบอกว่าต้องต้องโพสต์ยุติ

จะเอาเงินเหล่านั้นไปมอบให้กับคุณลุงสมพร
เพื่อให้คุณลุงสมพรเก็บไว้ใช้ดูแลตัวเอง
แล้วก็ส่วนหนึ่งแน่นอนจุดประสงค์หลักคือ
ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของพิธีศพของลูกชายต่อไปนะคะ

พ่อต้องเข็นศพลูกออกไปให้เขาช่วยเผาให้แบบนี้นะ